อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
คาทาต่อเลยฮะเรื่องดวงเมืองเป็นยังไงครับ

โชคดีที่มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกเข้ามา อืม

แต่เรารู้ว่าเมื่อยกเข้ามาก็แสดงว่า
จะมีอัศวินม้าขาว
จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยส่งเสริม
จะมีมือดีมาช่วย นะ ครับ
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะมีสถานการณ์
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของ รัฐบาลอืม

ถ้าจะเปลี่ยนก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ
คณะรัฐมนตรี หรือว่าคนที่ช่วยดูแลประสานงาน อืม
มากกว่าที่จะเปลี่ยนทั้งคณะ
อือ ฮึอันนี้ก็ก็บอกแบบนี้
แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์วุ่นวายมันก็จะยังอยู่

เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้หมดเรื่องโควิด

อาจารย์ครับมีเสียงแววมาจากคุณผู้ชมหรือว่าคนในโซเชียลไม่รู้

ดวงผู้นำนายกรัฐมนตรีนะฮะจะอยู่หรือจะไป
อืมเรื่องนี้ง่ายนิดเดียว
อย่างที่บอกไว้ว่ามีดาวพฤหัสมาช่วยส่งเสริม
สนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะยังอยู่มากกว่า
แล้วก็ถ้าจะเอาให้ชัดเลยเนี่ยให้โทรไปถามที่บ้านลุง
จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะใครวิกฤตนี้มันเกิดจากคนเกิดทั้งโลก
เราก็ดูผู้นำทั้งโลกแล้วก็ดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะดีหรือไม่ดีเราต้องพึ่งตัวเรา
อันนี้สำคัญที่สุดตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะดูแลตัวเราได้ในระดับหนึ่งเนี่ย
เราก็คิดว่าความช่วยเหลือที่ที่จะได้รับมาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้ฝ่าวิกฤตโควิดนี้
เราก็ต้องช่วยกันนะฮะเริ่มต้นที่เราด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอ้โหทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะอาจารย์นะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราต้องไม่ประมาทนะฮะโดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์คาทาชินบัญชรนะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชม
มาดูเรื่องราวต่างบอกเล่าตำนานต่างให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ครั้งหน้าเราเจอกันอีกนะอาจารย์นะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาบ่อย นะครับขอบคุณ ได้ครับ ได้ครับ
ขอบพระคุณครับขอให้เฮงยืนหนึ่งกันทุกราศีนะครับ สุดยอดเลยนะฮะอาจารย์เนี่ยอวยพรให้กับคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังวันนี้นะฮะ อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง